ไปดูเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านที่จังหวัดสุรินทร์แต่เป็นลักษณะของไฟไหม้ที่ประหลาดมาก
เกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากศัยศาสตร์หรือเปล่าเจ้าของบ้านก็สงสัยแบบนี้นะคะ
คือนอกจากไฟไหม้แล้วเนี่ยของหายด้วยคือหลังจากไฟไหม้แล้วก็ของหายด้วยก็เลยอยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยดูหน่อยนะคะ
หมอปลาก็ลงพื้นที่ไปเนี่ยเห็นไหมอยู่ดีก็ไฟไหม้แบบนี้ค่ะ
นี่ ให้หมอปลาไปช่วยดูหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรมันเกิดจากไสยศาสตร์อะไรหรือเปล่า ให้หมอปลาไปช่วย
หมอปลาลงพื้นที่ไปหมอปลาบอกว่า ช่วยเรื่องไฟไหม้หรือของหาย
ช่วยเรื่องไฟไหม้ก่อน ไฟไหม้ก่อนของหายคงต้องแจ้งตำรวจ คือสงสัยว่าไฟมันจุดพลึบขึ้นมาได้ยังไงไม่มีที่มา ที่ไปไงพี่อุ๋ยเจ้าของบ้านก็นี่พอหมอปลาไปก็ รีบเข้าไปคุยกับหมอปลาเลยหมอปลาบอก ว่า ก็คนในบ้านนั่นแหละจุด เอาไฟไหม้ก่อนนะ เออ ครับ อ่า
หมอปลาบอกคนในบ้านนั่นแหละ บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ หมอปลาก็เดินสำรวจค่ะ เจ้าของบ้านคือนางสาวเพชราอายุสี่สิบเอ็ด ก็รีบเล่าให้หมอปลาฟังเลยบอกเนี่ยเนี่ยเมื่อคืนก็เพิ่งไฟไหม้นะ ก็เนี่ยเด็กนอนอยู่เลยจุดที่ไฟไหม้อะบ้านหลังนี้ไฟไหม้ตั้งแต่วันที่สอืมครับ องถึงห้ากันยายนสิบสี่ครั้งแล้ว หมอปลาก็เลยเอาอย่างนี้ก็แล้วกันขอคุยกับทุกคนในบ้าน เรียกส อืมครับ
จุดไฟหรือเปล่าแต่ทุกคนก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่ได้จุดหมอปลาบอกว่าเอาจริงเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศัยศาสตร์สิ่งที่เกิดขึ้นคือคนนั่นแหละแล้วคนคนไหนล่ะมันก็ต้องคนในบ้านนั่นแหละที่จะจุดไฟในบ้านได้ครับหมอปลาบอกว่าก็ต้องลองติดกล้องวงจรปิดให้คนในบ้านย้ายไปอยู่ที่อื่นลองดูไหมล่ะ
เพราะทุกคนในบ้านก็ยืนยันเหมือนกันว่าไม่ได้จุดไฟ
แล้วสงสัยด้วยว่าของหายอะนอกจากไฟไหม้แล้วของหาย
โทรศัพท์มือถือหายนะคะหายไปได้ยังไง

ก็เคลียร์แต่ว่าที่แกบอกหนูว่าให้คุยกับคนในบ้านว่ามันมีใครจุดไหมอะไรไหม
ก็คือโทรศัพท์หายแล้วมันเหลือแต่เคส
ของหายเนี่ยคงไม่ใช่ผีมาเอาไปหรืออะไรเนาะพี่อุ๋ยเนาะ

บางทีก็อย่าไปหลงเชื่อเรื่องงมงายซะไปแบบทั้งหมด
เรื่องที่หมอดูบอกว่าผีมาเอาคืนผีมาจุดไฟอะไรแบบนี้

ก็ไฟไหม้มันต้องระวังนะ
ถ้ามันลุกลามใหญ่โตไหม้ทั้งบ้านขึ้นมา

ลามไปบ้านอื่นอีกโอ้โหมันยิ่งยุ่งเข้าไปใหญ่
อันนี้ต้องแบบต้องช่วยกันสอดส่องให้มันชัด
ว่าคนในบ้านคนไหนที่เป็นคนจุดไฟ
ก็ติดกล้องวงจรปิดตามคำแนะนำหมอปลาก็ดี
ก็จะได้รู้ทีนี้จะได้รู้ทั้งเรื่องจุดไฟและเรื่องมือถือหายด้วย

เพราะว่าบ้านหลายหลังที่เกิดไฟไหม้ปริศนาเนี่ย

ทุกผู้ชมครับหลังจากหมอปลาไปพิสูจน์บ้านไฟไหม้นะฮะ
ที่สุรินใช่ไหม ค่ะ
อยู่มีวัยรุ่นสาวคนหนึ่งมาหาหมอปลา

เธอบอกเธอมีอาการแปลกเหมือนถูกวิญญาณเข้าสิง
เป็นมาเจ็ดปีกว่านะฮะ ค่ะ
แล้วอาการหนักโดยเฉพาะวันโกนวันพระนี่คือหนักมากเลย
ก็ด่าหมอปลาเขาพูดภาษากุย ภาษากุย
ภาษาส่วย ภาษาส่วยคืออะไร

ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้แหละ
ยังเป็นอย่างนี้เลยค่ะ

นี่ หงายหลังไว้เลย หมอปลาเอามือมันนี่ฮะ มาจับที่หัวน้องคนนี้นะฮะ
น้องอ้อมนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นนักศึกษานะครับอยู่ที่สุรินทร์นะฮะ
อาการก็เหมือนที่ท่านเห็นนั่นแหละ คือก็เป็นตั้งแต่เนี่ยหลายสิ่งหลาย ค่ะ
หงายหลังพึ่งไปเลยนะครับ ภาษาที่ออกมาก็ดูพึ่มพำพึ่มพำแปลกหน่อย
บางทีมีพ่นน้ำลายด้วย คือพอน้องหงายหลังไปเนี่ยนะฮะ สักพักหนึ่งน้องอ้อมก็ได้

มา แล้วก็เป็นเหมือนเดิมอีก ตาขวาง บางช่วงมีพฤติกรรมนี่เห็นไหม
นี่โอ้โหนี่ นี่ สู้กับหมอปลา ค่ะ หมอปลาก็พยายามไปจับศีรษะอีกรอบนึง
โอ้โหแม่ต้องตะโกนบอกไม่สู้นะลูกไม่สู้นะลูก นี่คุณน้ำฟ้านะ
ภรรยาหมอปลานะฮะก็ช่วยจับอยู่ข้างหลังด้วย ช่วยคุณแม่
อยู่ โอ้โห นี่หมอปลานี่บอก ต้องสู้ชีวิตบางทีชีวิตมันสู้
กลับเลยกัน นี่เห็นไหม คือน้องอ้อมบอกนี่ไม่ใช่ตัวน้องอ้อม
นะเธอบอกเธอคุมตัวเองไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้พอเริ่มจะพูดคุยกันรู้เรื่องเนี่ยนะครับน้องอ้อมบอก

ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะนี่ปัดไมค์ด้วยเห็นไหม
น้องอ้อมบอกตอนอายุสิบสามเนี่ยประสบอุบัติเหตุขี่จักรยานยนต์ไปกับเพื่อน
จะไปเช่าชุดนางรำปรากฏว่ายางระเบิดฮะ
ยางแตกรถคว่ำตัวน้องอ้อมสลบไปเลย
ช่วงที่สลบเนี่ยน้องอ้อมบอกว่า คล้ายกลับไปเจอสถานที่ที่หนึ่ง
เจอยายแก่เหมือนเป็นวิญญาณเร่ร่อนชวนน้องอ้อมให้ไปอยู่ด้วย
แต่อ้อมบอกอ้อมไม่ไป หลังจากนั้นพอฟื้นมาเนี่ย

ก็มียายคนแก่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มาควักเรียกหนู
แล้วก็บอกว่าไปอยู่ด้วยกันมาค่ะหนูบอกว่ายายเป็นใคร
แล้วจะให้หนูไปอยู่ทำไมหนูคือแบบมันเหมือนจิตพูดเองน่ะค่ะ
หนูก็พูดว่าหนูยังไม่ได้ดูแลพ่อกับแม่เลย
จะให้หนูไปได้ยังไงหนูไม่ไปหรอกยายเป็นใครนี่
เรียกว่าพ่อกับแม่เองสบายดีแล้ว
มึงไม่ต้องสนใจหรอกไปอยู่กับกูมา
หนูก็เลยแบบเขาก็จับมือหนูเขาก็แบบปัดสมัดมือออกเลย
หนูก็ว่าเอาหนูขอโทษค่ะหนูพูดคำหยาบค่ะ
แล้วก็พูดว่าโอ๊ยเป็นใครนี่มึงจะให้กูอยู่ด้วยทำไม
ก็แบบ สะดุ้งสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็แบบเห็นพ่อกับแม่ตัวเองกำลังร้องไห้อยู่
คุณแม่ของน้องอ้อมบอกว่าลูกสาวจะมีอาการแปลกประหลาดแบบนี้เนี่ย
ทุกวันโกนวันพระนะฮะ ถามแม่ว่าเอาแม่ไม่พาลูกไปหาหมอบ้างล่ะ
แม่บอกพาไปแล้วนะครับไปโรงพยาบาลก็แล้วนะ
ไปหาทางแบบหมอดูหมอธรรมหมอศัยศาสตร์
พาไปหมดแล้วอาการไม่ดีขึ้นเลย
พอพักหลังก็แม่ก็ไปไปหาครูบาธรรมเนอะ
แล้วก็เอาว่านว่านไพรใช่ไหม
เขาจะกลัวบ้านใครเวลาเข้ามาเขาจะกลัวใคร
ปลอดภัย แต่เวลา
เขาจะกรี๊ดเลยเขาจะบอกว่ามันร้อนมันร้อนมันเจ็บ
นี่ฮะโอ้โหแล้วอาการแปลกแบบนี้ก็ต้องถามหมอปลาแหละ
ใช่ไหมเพราะว่าไปจับศีรษะน้องในบางช่วงนี้
สู้ด้วยนี่นี่ หมอปลาโดน

เหมือนกับที่บ้านเนี่ยจะหลบจะหลบบ่อย

ดูเห็นไหม เหมือนกับฝึกที่บ้านทุกวัน

หมอปลาบอกว่าอาการของน้องอ้อมคล้ายถูกวิญญาณแฝงร่างนะฮะ
ทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้
แต่ยังไม่ขอบอกรายละเอียดลงลึก
เดี๋ยวครอบครัวน้องอ้อมจะตกใจ เราก็พยายามกรีดร้องสะบัด ประเด็นลักษณะเนี้ยถ้าเราอยากหายขาดอะ ช่วยได้แต่ต้องไปอยู่กับผมประมาณสามอาทิตย์ สามอาทิตย์ แล้วเด็กคนเนี้ย ได้เด็กคนเนี้ยจำไว้นะ ไปงานศพไม่ได้จะจะเป็นเลยนะ ไปงานศพไม่ได้นะ ไปงานศจ้ะจ้ะ หายขาดเลยอะไร ก็ไม่รับค่ะ ไปที่ไปที่ สถาน ที่โบ ราณ อะไรก็ไม่ ได้ พเกี่ยวกับ ศาล เจ้าเ กี่ยวกับผี เนี่ย

น้องเกิดอาการเลยนะ

เราก็เลยเดินทางไปที่วัดปราสาทแก้วนะฮะ
นี่เป็นวัดที่ครอบครัวน้องอ้อม
บอกว่าน้องอ้อมเคยมาสวดมนต์ที่นี่นะ

เคยมาสวดมนต์ที่นี่ตอนเย็น
พอกลับไปบ้านเกิดอาการขึ้นทันที
ท่านเจ้าวาดวัดประสาทแก้วนะครับ

น้องมีอาการแบบประหลาดอย่างนี้จริง
เชื่อว่าเกิดจากโรคของกรรมนะ
เพราะว่าครอบครัวน้องมีการสืบทอดรับ
บรรพบุรุษต่อกันมา

มีอาการลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเอาเป็นว่าทางครอบครัวน้องอ้อม
คุณแม่ยืนยันว่าพาลูกสาวไปหมดแล้ว โรงพยาบาลก็ไปแล้วหา
พระก็แล้วหาหมอดูหมอธรรมหมอศัยศาสตร์หาหมดแล้วแต่ไม่ดีขึ้น
หมอปลาบอกเออมันมีลักษณะบางสิ่งบางอย่างอยู่เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาน้องอ้อ
ไปรักษาที่บ้านของหมอปลาที่เพชรชบุรี แปดตุลาคมนี้
นะฮะเดี๋ยวครอบครัวจะพาน้องอ้อมไปรักษากับหมอปลา ค่ะ